เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองนะคะ

มากไม่มีไฟแดงรถก็ไม่ติดด้วยนะคะ

จะมีผู้โดยสารขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยา

และทีนี้ค่ำเมื่อวานนี้นะคะเกิดอุบัติเหตุ

ไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าเรือทั้งสองลำก็ได้รับความเสียหาย

ที่รับผู้โดยสารจากท่าน้ำ

เฉียวชนกับเรือโดยสารจากท่าเรือสาธรณ์

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยนะคะ

รองอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผย
บอกว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่า

ระบุว่าเป็นเหตุเรือเฉียวชนกัน

โดยเรือด่วนเจ้าพระยาที่มีผู้โดยสารมาด้วย
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ดาวคนอง

ได้ส่งผู้โดยสารที่ท่าเรือสาธรณ์

ส่งผลให้เรือลำสีเขียว

ไม่ได้รับความเสียหายใดและผู้โดยสาร

ขณะเดียวกันวันนี้ทางกรมเจ้าท่า

มีเรื่องของทรัพย์สินเสียหายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ทีนี้ใครที่เดินทางด้วยเรือนะคะ

คำว่าอุบัติเหตุเราไม่ทราบจริง

แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงท่าที่เราจะลงแล้ว

นี่สำคัญมากสำคัญมากนะครับ

เพราะว่ามีเรือที่กลับเรือโดยกระทันหันหรือเปล่า
นะครับก็รอผลการตรวจสอบ